นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะกลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตน่ารักจริง
แล้วก็ส่งกันมาโอ้โหดุเด็ดเผ็ดมาก
ดูเด็ดเผ็ดมันจริงส่งเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง
แน่นอนเรื่องราวในโลกโซเทียลเดี๋ยวให้น้องเฟื่องเล่าให้ฟังเช้าวันนี้เช่นเคยค่ะ

เช้าข่าวชัดโซเชียลทุกๆท่านนะคะ
ทั้งทางหน้าจอแล้วก็ในสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะวันนี้เรื่องราวบนโลกโซเชียลมีเกิดขึ้นมากมาย แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน
เรื่องราวบอกว่าเดี๋ยวมีข่าวเกี่ยวกับขนมมีรู
ที่อาจจะทำให้น้องมิ้นคนสวยจะต้อง
งอแง เอองอแงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมีมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นทำใจกันก่อน
มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คุณครูชายท่านหนึ่งเนี่ย
ใช้มือตบกระโหลกศีรษะของนักเรียนหญิงท่ามกลางหมู่เพื่อน
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ
จากกรณีสังคมออนไลน์นะคะ มีการแชร์คลิปวิดีโอจากผู้ใช้ Facebook
รายหนึ่งขณะครูชายคนหนึ่งกำลังตบศีรษะนักเรียนหญิงอย่างรุนแรง
ท่ามกลางสายตาของเพื่อนนักเรียนจำนวนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
โดยผู้โพสต์ก็อ้างว่าเหตุเกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมา
ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งคลิปนี้นะคะทำให้เกิดเสียงวิพักษ์วิจารณ์จำนวนมาก
บางส่วนบอกว่าไม่ควรด่วนตัดสินใจกับการกระทำของคุณครูท่านนี้
เนื่องอาจจะมีมูลเหตุจูงใจอะไรบางอย่างนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าถึงยังไงก็ไม่ควรจะลงไม้ลงมือ
ด้วยการกระทำดังกล่าวที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ
หลังจากคลิปนี้เป็นประเด็นนักเรียนหญิงที่อยู่ในคลิป
บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดของหนูกับเพื่อนๆ
อยากให้ทุกคนลองคิดแล้วก็พิจารณาด้วยค่ะ

การที่หนูแล้วก็เพื่อนโดนทำโทษก็เป็นสิ่งที่ถูก
แล้วหนูก็ไม่ได้เป็นอะไรมากถึงขั้นที่ทุกคนจะมากล่าวว่าคุณครูของหนู
เพราะท่านก็ได้ทำหน้าที่ของท่าน
ไม่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจผิดในสิ่งที่เห็น
แต่ไม่รู้เรื่องในเหตุการณ์นั้นค่ะ
รับผิดค่ะแล้วก็ขอมาว่า

มันไม่ดีแล้วก็ทำให้ทุกคนพลอยเดือดร้อนไปด้วย

น้องก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ

ก็เป็นช่วงที่คุณครูผู้ชายสวมชุดพละ

เพื่อติดตามเด็กนักเรียนหญิงชั้นมัธยมกลุ่มหนึ่งในชุดพละ
ที่ก็เดินวิ่งหนีคุณครูเข้าไปในสนามโรงเรียน
กระทั่งคุณครูตามมาทันนะคะ
นักเรียนหญิงคนหนึ่งก็เลยเดินปรีเข้าไป
ใช้ มือตบที่ศีรษะนักเรียนหญิงอย่างรุนแรงหนึ่งครั้ง

แล้วก็คุณครูก็ปุ๊บตามทันก็เลยลงโทษนะคะ
ซึ่งก็มีเพื่อนนักเรียนรายหนึ่งถ่ายเอาไว้ได้จากระยะไกลแบบนี้
เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่บนโลกโซเชียล

โรงเรียนในคลิปที่ปรากฏก็มีข้อกำหนดค่ะ
วันอังคารห้ามนักเรียนใส่กางเกงขายาวมาเรียน
แต่นักเรียนกลุ่มนี้มีการนำกางเกงภาระมาเปลี่ยน
เนื่องจากมีการเรียนวิชาหน้าตสิน
แล้วก็ใส่กระโปรงในการรำไม่ถนัดนะคะ
แต่ว่าครูผู้ชายคนนี้เนี่ยเห็นก็ผิดกฎนี่ไม่พอใจ
ก็เลยเกิดการลงไม้ลงมือตามภาพในคลิปนี้ล่ะค่ะ
น้องบอกเองว่าไม่ได้เดือดร้อนก็ยอมรับผิดนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ต
มาฝากกันในวันนี้นะคะ